ขับรถขับราบางทีเราก็อย่าเร็วอะค่ะอันดับแรกเลย
เพราะว่าถ้าเกิดว่าขับเร็วบางทีอะไรมาตัดหน้ารถ
ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เนี่ยมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
อย่างกรณีนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปดูที่นครศรีธรรมราช

มันโผล่มาจากไหนไม่รู้มาตัดหน้ารถ
แล้วดูสิคะพอพุ่งชนเข้าเนี่ยคนขับเนี่ยบาดเจ็บนะคะ
คนขี่บาดเจ็บแต่ว่าวัวเนี่ยตายตายคาที่เลย
อุบัติเหตุนี้เนี่ยเกิดขึ้นบนถนนเลียบทางรถไฟสายกระเบีย

ตำบลไม้เรียงอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบก็ไปเจอเป็นรถจักรยานยนต์เนี่ย
พังยับเยินแล้วก็จอดอยู่ที่ริมถนน
มีนางเกษราจำนงจิตอายุ สามสิบสาม ปี ซึ่งเป็นคนขี่เนี่ยได้รับบาดเจ็บ
แล้วมีคนซ้อนท้ายอีกสองคนก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
ใกล้กันก็ไปเจอกับรถกระบะอีซูซู
ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้เป็นอีซูซูสีบรอนเงินนะคะ
หมายเลขทะเบียนผอพึ่งจอจานเก้าห้าหนึ่งเจ็ดนะคะสุราษฎร์ธานี
สภาพคือด้านหน้ามันพังยับไปหมดเลยค่ะ
แล้วก็มีนายนรงฤทธิ์คชรินเป็นคนขับ
นอกจากนี้ยังเจอวัวสีน้ำตาลเพศเมียเนี่ยนอนตายอยู่ริมถนนอีกตัวหนึ่ง
โดยนายนรงฤทธิ์คนขับรถกระบะก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยขับรถมาด้วยความเร็วพอมาถึงที่เกิดเหตุนะคะ
มีวัวตัวหนึ่งวิ่งออกมาจากพงหญ้าข้างทางแล้วมาตัดหน้ารถระยะกระชันชิด
ที่ขี่สวนมาจนมีคนเจ็บส่วนวัวเนี่ยตายในที่เกิดเหตุนะคะ
วัวสีน้ำตาลขาวเพศเมียนี่แหละ
แต่ยังไม่มีใครแสดงตัวว่าเป็นเจ้าของ
ซึ่งเบื้องต้นก็แจ้งข้อหาคนขับรถกระบะ
ว่าขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ติดตามเจ้าของวัวให้มารับทราบข้อกล่าวหา
เพื่อดำเนินคดีต่อไปนะคะ
คุณผู้ชมมาดูที่จังหวัดเลยกันหน่อยนะคะ
ที่เลยเนี่ยเกิดเหตุเป็นรถเก๋งชนวัวขาหักเหมือนกัน
อยู่ที่ทางหลวงหมายเลขสอง
ช่วงโคกช้างให้บ่อทำลายขยะโคกสว่าง
ตำบลศรีสองรักที่อำเภอเมืองเลย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ไปถึงจุดที่เกิดเหตุนะคะ
เจอเป็นวัวตัวผู้อายุสักสามปี
วัวมันก็ร้องด้วยความเจ็บปวดอยู่ที่ก่อย่าอยู่ที่ริมข้างทางเนี่ยนะคะ
กู้ภัยก็ปฐมพยาบาลวัวค่ะ
แต่ทีนี้วัวน้ำหนักมากก็ไม่สามารถที่จะยกขึ้นรถกระบะได้
ก็เลยต้องไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านให้เอารถตักอะค่ะคุณผู้ชม
มาช่วยยกวัวใช้เวลาอยู่สักสิบนาที
ถึงจะเอาขึ้นรถได้ไปส่งคืนเจ้าของที่อยู่แถวนั้นนะคะ
ซึ่งเจ้าของรถเก๋งก็เล่าให้ฟังบอกว่ากำลังขับรถกลับถึงบ้าน
พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นที่มืด
แล้วมองมาอีกทีนึงเพ่งมองอีกทีนึง

วัวมันมาข้ามถนนเบรกไม่ทันค่ะ
ก็เลยชนอย่างแรงจนวัวมันกระเด็นลอย

ทำให้ขาหักรถก็เสียหายนะคะขับต่อไปไม่ได้
กู้ภัยก็ต้องช่วยเหลือเรียกรถลาก
มาลากรถไปซ่อมที่อู่รถนะคะ

เราจะได้ประเมินสถานการณ์ซึ่งอยู่ด้านหน้าได้ดีมากยิ่ง